แต่ผมยาวเนี่ยคือแฝดน้องค่ะ

จริตจักรความจิกใดความสับความจือปังมากนะคุณผู้ชม

เธอบอกว่านะคะถ้าลุคปกติเนี่ยค่ะบอยเนี่ยค่ะก็คือคุณบุ๊กโกะเนี่ยค่ะที่เป็นที่เรารู้จักทั้งหมด
ทั้งมวลนะคะแต่เมื่อใดหยิบวิกมาใส่ปั๊บ
ทันใดนั้นนะคะก็จะแปลงโฉมเป็นสาวสวยสุดเปรี้ยวนะคะที่บอกเลยว่าเธอแซ่บมากจริงนะคะ
และนั่นก็คือที่มาของแบมบี้
บอกเลยนะคะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยใช่ไหมคะแบมบี้ไปฟังแบมบี้กันหน่อยค่ะ
ทุกครั้งที่แต่งหญิงเหนื่อยมากแต่มันมีความสุข
มันทำให้เรารู้สึกว่ามันสนุกกับการแต่งตัว
มันทำรู้สึกว่าเวลาพี่นักข่าวมาเจอเรามันมีโจทย์ใหม่ให้สัมภาษณ์
คือคนที่ไม่รู้จักเราอย่างแบบฝรั่งหรือว่าต่างชาติ
อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยลุคนี้ดูแบบฟาดดี
แต่สำหรับเพื่อนเราเรารู้สึกว่าเพื่อนเราก็รู้แหละเราชอบแต่งหญิง
ดังนั้นพอชอบแต่งหญิงเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็ไม่ได้แบบว่า
ตกใจมากแต่บอกว่าเฮ้ยลุคนี้มันเหมาะกับเธอ
ลุคนี้มันฟาดมากฉันชอบลุคนี้นะอะไรอย่างนี้เออ
จือมากแน่นมากสับมากยั่วมาก
พี่แจ๊คเออยากไหมคะแต่งหญิงทุกวันนี้ค่ะ

เออนะคะแต่งหญิงไม่ยากพี่แจ๊คแต่งชายยากกว่านะคะคุณผู้ชม
และความปังค่ะของปุ๊กโกะนะหรือว่าแบมบี้นี่แหละค่ะ
หลายคนทราบกันดีเธอคนนี้มีมงนะจ๊ะ
กับตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
สวยมากนะ จริง
ล่าสุดค่ะมงเดียวมันธรรมดาไปคุณผู้ชม
บุ๊กโกะเลยพูดว่าขอท้าชิงอีกสักมงละกัน
แต่คราวนี้ค่ะเวทีไหนนะ

ขอนี่อินเตอร์ไปเลยละกัน สวัสดีจ้า การไปแต่ละครั้งทุกคนก็ต้องหวังมงอยู่แล้ว จะได้ไม่ได้หนึ่งสิ่งคือทำให้เต็มที่ไปก่อนทำให้เจ้าของเวทีก็เห็นว่าเราตั้งใจจะทำ เราเต็มที่ถึงบอกไงว่าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเราเต็มที่แล้ว บทสรุป เราเต็มที่

แต่มันเกินไปแล้วที่เราทำได้

ในเมืองไทยไม่คาดหวังแล้ว
อยากจะให้รุ่นน้องอะไร

แต่เขาให้มาเราก็ต้องฝัน เชียร์ต่อไปนะคะคนไทยค่ะ เออนะคะเรื่องตำแหน่งตำแหน่งก็มีฝันกัน